ไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยฮอตฮิตมากๆเขาบอกเลยว่าต่อให้อันตรายแต่ก็จะทำ
นี่แหละค่ะอาชีพเสริมที่ว่าก็คือการหาพึ่งหรือเก็บรังพึ่งนั่นเอง ครับ
โหมีมากมายแล้วก็รังใหญ่มากคุณดูสิพึ่งเนี่ยอยู่ในรังเต็มไปหมดเลย
เห็นแล้วหวาดเสียวเนอะถ้าเราไม่คุ้นเคยเนี่ยก็ต้องไปอยู่ไกลนะคะ
แต่พี่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอตากฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยช่วงนี้ไม่ได้นะ
จะต้องมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ถวินสะอาดทอง
ซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ออกหารังพึ่งเนี่ยเขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยช่วงทั่วไปเขาจะมีอาชีพรับจ้าง
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครจ้างงาน แล้วก็ต้องหารายได้กันต่อไป นั่นดิ
แล้วก็รู้ว่าช่วงนี้รังพึ่งอยู่ในป่ามีเยอะ
พี่เขาก็รู้แหละว่ามันอันตรายแต่เพื่อปากท้องก็ต้องทำ
ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็ไม่มีกินนะ
วิธีการเนี่ยค่ะพี่เขาก็บอกว่า
จะต้องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำสืบต่อกันมานะ
ก็คือจะใช้ใบไม้แห้งหรือใบตองมาหุ้มด้วยใบไม้สด
แล้วก็จุดไฟให้มันเกิดควันแล้วประรมรังพึ่ง
ก็จะได้รังพึ่งออกมาแบบนี้
พอเก็บมาได้แล้วชาวบ้านก็จะพากันมาวางขายที่
ริมถนนตากฟ้าอินบุรี
ใครผ่านไปผ่านมาถนนแถวนั้นเนี่ยก็จะได้แวะซื้อหา

แบบว่ารีดน้ำผึ้งมันมาใส่ขวดแล้วก็ขายนะคะ หรือถ้าขายยกรังก็มีตั้งแต่ราคา แปดสิบ
ทถึง๑๘๐บาทเท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าขนาดเนี่ยมากหรือน้อยใหญ่หรือเล็กนั่นเองนะคะ

เอาจริงถ้าเทียบกับว่าพี่เขาต้องเสี่ยงชีวิต
ใช่ค่ะ นะคะส่วนถ้าอยากซื้อเป็นน้ำผึ้งเป็นขวด
ขวดละสี่ร้อยบาทเป็นน้ำผึ้งแท้
แล้วต้องใช้น้ำผึ้งจากพึ่งทั้งหมด ห้าถึงหก รัง
พึ่งห้าหกรังกรอกได้ขวดหนึ่งคุณคิดดูนะมันต้องใช้ปริมาณมาก
เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยสี่ร้อยบาทนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นรายได้ให้พี่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอตากฟ้า
เขาได้ทำมาหากินจุนเจือดูแลครอบครัวกันไป
เอารังพึ่งที่สมบูรณ์มาขายแบบนี้ได้ราคาดี

เดือนเดือนหก เดือนห้า
ย่างเข้าเดือนหกนับแบบโบราณไง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำผึ้งที่หอมหวานได้ราคามากนะคุณผู้ชม
แล้วที่ฉันเห็นนะในโซเชียลเขาโพสต์
เขาแชร์เรื่องรังพึ่งกันเยอะมากจริง